นอกจากเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีก็มีเรื่องนี้แหละค่ะ คือการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หลังจากที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคประกาศลาออกไปเพราะว่าได้คะแนนไม่เท่ากับที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ใช่ไหมคะอ่า

ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สามวันนะคะที่ประชาธิปัตย์จะเลือกหัวหน้าพรรคแล้ว
ทุกคนในพักเองก็พูดตรงกันว่าวันอาทิตย์ที่เก้านี้เนี่ยถึงจะรู้ว่าแคนดิเดตมีใครบ้าง
วันนี้คุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกค่ะว่า
มีหลายคนส่งจดหมายมาหาอยากจะสมัครเป็นหัวหน้าพัก
อย่างพันโทยิงถิตารังสิตพลมานิตกุล
ซึ่งคุณชวนบอกว่าไม่ว่าใครที่อยากจะมาสมัครเนี่ย
ก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์ในวันที่เก้ากรกฎาคม
ไม่ควรมาแสดงวิสัยทัศน์ผ่านสื่อ
เพราะคนที่พร้อมเป็นหัวหน้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรล่วงหน้าก็ได้
เลยเพราะถึงเวลาผู้ที่พร้อมหรือผู้ที่อยากสมัคร เขาไม่อยากออกมา พูดอะไรก่อนล่วงหน้า ยกเว้นท่านอลงกรณ์ซึ่งท่านก็สมัครหลาย ครั้งนี้ครั้งที่สองหรือสามนะครับเพราะนั้นก็ปล่อยให้แต่ละท่านเอาไว้แสดงในวันโน้นครับมันผู้นำพรรค ที่จะเกิดขึ้นต่อไปอนาคตเราก็หวังว่าเขาจะได้ทบทวนเรื่องอุดมคติของพรรคที่ได้ประกาศไว้
ซึ่งถ้าจะลองวิเคราะห์คนที่มีสิทธิ์
เลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือว่า voter ในครั้งนี้เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสี่

มีกรรมการบริหารพักชุดรักษาการ
มีสมาชิกที่เคยเป็นหัวหน้าหรือเป็นเลขาธิการ
สสปัจจุบัน ยี่สิบห้า คน

สมาชิกที่เป็นรัฐมนตรีสองคน

สมาชิกที่เป็นนายกอบจที่พักส่งลงสมัครหนึ่งคน

สมาชิกพักจากต่างจังหวัดที่มีสาขาพัก ยี่สิบ คน
ตัวแทนพักประจำจังหวัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน

ซึ่งกลุ่มที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็คือสสปัจจุบัน ยี่สิบห้า คนนี่แหละ
เขาบอกว่าค่าน้ำหนักในการโหวตเนี่ยตกอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็น หนึ่ง คนต่อ สองจุดแปด คะแนนนะคะ

เพราะหนึ่งคะแนนของแต่ละคนแต่ละกลุ่มจะไม่เท่ากัน
กันหนึ่งคะแนนของสสยี่สิบห้าคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยคิดเป็น สองจุดแปด คะแนนค่ะ

ใช่ค่ะแต่กลุ่มอื่นที่มีอยู่สามร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ยมีค่าน้ำหนักแค่สามสิบ
หรือว่า หนึ่ง คนต่อ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก คะแนน คือไม่ถึง หนึ่ง คะแนนนะคะ อืม
คือกลุ่มอื่นต้องใช้เสียงโหวตรวมกันสามสิบสองคนถึงจะเท่าเสียงสสปัจจุบันหนึ่งคน
ทีนี้ถ้าพิจารณาจากสสทั้ง ยี่สิบห้า คน ส่วนใหญ่เป็นของกลุ่มพี่ใหญ่ก็คือ
เฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตเลขาธิการพักซึ่งนายเฉลิมชัยตอนนี้เนี่ย
ผลักดันให้ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
และจะให้นายเดชอิดขาวทองสสสงขลาเป็นเลขา
ณตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีประมาณสิบเจ็ดคนนะคะคือสสประจวบสองคน
นครศรีธรรมราช หก สงขลา ห้า ตรัง สอง พัทลุง หนึ่ง อุบลราชธานี หนึ่ง
ที่หนุนฝั่งนี้ก็คือกลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
คือถ้าได้เสียงจากสอสอเนี่ยมีโอกาส
ใช่ค่ะสิบเจ็ดจากยี่สิบห้าก็คือเสียงส่วนใหญ่แล้วนะ

ส่วนทีมที่หนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะว่านายอภิสิทธิ์เองนี่ก็มีรายชื่อว่าจะเปิดตัวเป็นว่าที่แคนดิเดตหัวหน้าพรรคเหมือนกัน

ใช่ค่ะก็จะมีสอสอในมือประมาณแปดคน
มีคุณชวนหลีกภัย คุณบัญญัติบรรทัดฐาน คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สสสกลนครหนึ่ง พัทลุงหนึ่ง แม่ฮ่องสอนหนึ่ง ปัตตานีหนึ่ง สงขลาหนึ่ง แล้วก็ voter กลุ่มอื่นๆ
แต่ก็ต้องดูค่ะว่าคะแนนเสียงมันน้ำหนักเบามันเท่ากันยังไงแบบไหนโอกาสจะไปทางไหนบ้าง
และนี่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีใครเสนอตัวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพักอีก
ก็ต้องรอวันอาทิตย์นี้ค่ะถึงจะเห็นเห็นหน้าค่าตาว่าจะมีใครบ้างที่จะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ทีนี้ถามว่ากรณีของนายเฉลิมชัยกับนายอภิษฎจะมีโอกาสเคลียร์ใจหันมาจับมือกันได้ไหม
เพราะเขาก็มีประเด็นขัดแย้งกันมาก่อน
เขาบอกว่า ถ้าสองฝ่ายยังไม่คุยกันเนี่ยโอกาสที่จะได้เห็นการประชุมเลือกหัวหน้าพักในครั้งนี้ก็จะร้อนแรงแน่
เพราะมีรายงานว่ากลุ่มสนับสนุนนายอภิสิทธิ์จะขอแก้เกมด้วยการให้ทุกเสียงมีคะแนนเท่ากันคือหนึ่งคนหนึ่งคะแนนไม่เอาเสียงสส
ก็ควรจะประชาธิปไตยให้สุดเป็นประชาธิปไตยให้สุดทางไปเลย
ทุกคนก็มีค่าหนึ่งคะแนนเท่ากันไปหมดเลย

ไหนคุณจะยกเว้นอะไรแล้วผมขอยกเว้นอันนี้ได้ไหมล่ะ

จับตาดูนะครับเพราะว่าเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนเลือกนายก